มาดูการช่วยเหลือลูกวางกันสักหน่อยนะคะ
เป็นกวางป่าถูกสุนัขรุมกัดได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่พอช่วยเสร็จแล้วก็ต้องเอามาไว้ที่ศูนย์ก่อน
รักษาก่อนก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่าหนองปลาซิวเข้าไปช่วยเหลือกวางป่าเพศเมียอายุประมาณสองปี
เศษนอนได้รับบาดเจ็บอยู่หลังฐานปฏิบัติการรักษาป่าน้องปลาซิวในตำบลท่าตะเกียบ
โดยกวางป่ามีบาดแผลจากคมเขี้ยวสุนัขที่ขาหลังด้านซ้ายจากปลายสะโพกถึงสะโพกด้านหลัง
แผลลึกเวอะหวะเลยค่ะมีเลือดไหลตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มจากการล้างแผลก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ช่วยกันหามใส่เปลสนามขึ้นรถไปไว้ที่ฐานปฏิบัติการ
พร้อมประสานสัตวแพทย์จากศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่ากระบกคู่เข้ามารักษาต่อไป
หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการรักษาป่าเล่าให้ฟังบอกกวางเพศเมียตัวนี้เป็นกวางที่ค่อนข้างเชื่อง
ออกหากินตามฝูงช้างป่าไปคู่กับกวางตัวผู้อีกหนึ่งตัว
แต่น่าจะเกิดการพลัดหลงกันนะคะพลัดหลงกับตัวผู้ที่พบในคลองชลประทานเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
วางตัวเมียก็เลยเดินออกหากินใกล้เข้าพื้นที่หมู่บ้านไปอีก
และใกล้เข้ากับฐานปฏิบัติการทีนี้ในหมู่บ้านและฐานปฏิบัติการมีสุนัขค่ะ
สุนัขก็เลยรุมกัดเขาจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวตอนนี้
รักษาตัวอยู่เจ้าหน้าที่เอาไปรักษาตัวอยู่นะคะ